ไปดูที่อุดรธานีนะคะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขารวมตัวกันค่ะ
แต่ทำสิ่งไม่ดีคือรวมตัวกันไปลักรถจักรยานยนต์
เอาไปขายเพื่อที่จะหาเงินไปเสพยาบ้าค่ะ
ภาพวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์นาทีที่คนร้ายที่เป็นวัยรุ่นชายสองคนเนี่ยนะคะ
เข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์หน้าหอพักสันสบายอพาร์ตเมนต์ที่ถนนพรหมประกาย
เขตเทศบาลนครอุดรธานีเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานี
จากนั้นชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ไปรวบตัวได้ยกแก๊งเลยค่ะ
เป็นเยาวชนชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคน ทั้งสามคนสารภาพนะคะว่า
ลงมือก่อเหตุจริงเพราะว่าจะเอารถไปขายและนำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
อันนี้เป็นชื่อที่เขาเรียกกันมานะคะไม่รู้ว่าชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
นายกอล์ฟคนนี้เนี่ยก็จะนำรถเหล่านี้ไปขายต่อที่ประเทศลาว
บางครั้งนายกอล์ฟก็ไม่ยอมจ่ายเงินด้วยเขาก็หันไปงัดตู้ซักผ้าเติมเงินตามหอพักแทน
ก็สุดท้ายมาถูกจับได้ในที่สุดนะคะ ตำรวจได้คุมตัวสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชี้จุดที่ไปขโมยรถสิบสองคันด้วยกันแล้วก็จุดที่ไปงัดตู้ซักผ้าหยอดเหรียญด้วย
ส่วนในกอล์ฟตอนนี้เนี่ยรู้มาว่าหลบหนีไปอยู่พัทยา
เดี๋ยวตำรวจตามจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ